กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้า
คดีฆ่าปาดคอครูสาวที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งบรรยากาศการจัดงานศพที่จังหวัดร้อยเอ็ด

วันนี้ได้นำตัวผู้ต้องหาค่ะ
ฝากขังผลัดแรกต่อสารจังหวัดสระบุรีแล้วค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีคุมตัวนายชาตรี

ผู้ต้องหาคดีฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้าง
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
จากสถานีตำรวจภูทรหนองแคร์ขึ้นรถตู้
เพื่อนำตัวไปฝากคังที่ศาลจังหวัดสระบุรี
หลังจากที่ควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ท่ามกลางกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนกว่า สี่สิบ นาย
คอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
โดยนายชาลีแจ่มแสงรักษาการ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสระบุรีบอกว่า

เพื่อทำการตรวจร่างกายผู้ต้องขัง

สอบปากคำเกี่ยวกับพื้นฐานทางครอบครัว
เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลของเรือนจำ

จัดให้พักร่วมกับผู้ต้องขังชั้นดีรวมแปดคน
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพ
ที่ห้องเช่าภายในซอยสุดบรรทัศน์แปด
หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็น

จากว่ามีประชาชนหลายร้อยคนเดินทางไปรอดูการทำแผน
ตำรวจก็เกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นนะคะ
ขณะที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดวัดบ้านบุ้งค้าอำเภอเชียงขวัญ
ได้มีการจัดงานศพของครูสาว
โดยมีเพื่อนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมที่ ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์วิทยาลัยมหาสารคาม
ก็ทยอยเดินทางไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของครูสาวนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศความโศกเศร้า
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่า
ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปให้คำปรึกษาดูแลเยียวยาจิตใจ

กว่าสภาพจิตใจนั้นจะดีขึ้นค่ะ